หวานเอ่ยสายธรรมชาติสายสวยงามสายถ่ายรูปสายฟรุ้งฟริ้งห้ามพลาด
สายไหนก็ได้ สายไหนก็ได้สายแปดก็เข้ามา สายแปด ไปแฮปปี้แลนด์พันพุทธ อันนี้อันนี้สายไหนเนี่ย ไม่ไม่
ไม่น่าจะเป็นรถมงรถเมนี่วินมอเตอร์ไซค์ชัด
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมจุดเช็คอินแห่งใหม่
ดอกไม้เมืองใต้อย่างดอกสร้อยระยา
ไปกันที่จังหวัดสุราธานีค่ะ

ใช่ค่ะเป็นดอกไม้ที่แบบสวยงามมากเลยเนี่ยนะคะ
มีลักษณะเป็นดอกสีขาวมุกห้อยระยะเป็นพวงพุ่มลงมาแบบนี้
ตั้งอยู่ใกล้กับทานน้ำตกดาดฟ้าของอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น
ตำบลลำพูนอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานี
ซึ่งเจ้าดอกสร้อยระยะเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ถ้าขึ้นที่ไหนรับรองเลยว่าที่ป่าหรือว่าในพื้นที่นั้น
เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ขั้นสุดจ้า

จุดเด่นของเขาก็คือจะออกดอกในช่วงฤดูหนาวเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น

ใช่พลาดช่วงนี้พลาดแล้วเจอกันปีหน้าเลยนะคุณ
และก็จะบานในช่วงรอยต่อของปลายเดือนธันวาคมถึงปลายเดือนมกราคมของทุกปี
เมื่อดอกออกสมบูรณ์แล้วนะคะก็จะเป็นช่อห้อยระยะพุ่มขาวนวลสวยงาม
รอให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมไปถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียว

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับทานน้ำตกนั่นเองนะคะ
ถือเป็นอีกหนึ่งจุดสนใจให้กับบรรดานักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติ
ได้มาร่วมสัมผัสชื่นชมความงามของดอกไม้ป่านานาชนิดนะคะ
ใครที่ชอบความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ไม่ควรพลาดเลย
ไปได้ที่อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นตำบลลำพูนอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี
หรือว่าจะโทรไปสอบถามเส้นทางก็ได้เหมือนกันนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม สี่ สี่ หก สาม สาม นั่นเองค่ะ
อันนี้ดีมากเลยนะครับจดหมายเลขโทรศัพท์กันเอาไว้
เพราะว่าถ้าอยากจะไปเที่ยวจริงผมแนะนำให้โทรไปสอบถามก่อน
ศึกษาข้อมูลกันให้ดีจะได้วางแผนถูกว่าเราควรจะไปช่วงไหนดี
ระยะทางในการเดินทางมันไกลไหม

แล้วก็รวมไปถึงสิ่งสำคัญก็คือต้องเตรียมอะไรไปบ้าง

หรือว่าใครอยากจะหาที่พักก็ต้องติดต่อสอบถามเรื่องของที่พักเอาไว้ด้วยนะ